เอาพาคุณผู้ชมมาดูความงงของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาไปงานมา
ไปซื้อของมาเขาขับรถจะกลับบ้านนี่แหละ
ไปเจอคนรู้จักเขาเรียก เจ้เป็นคนรู้จัก อ่า
เป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็น เป็นพี่สาวที่รู้จักกันนะคะ เป็นพี่เออ
หลังจากนั้นก็อ้าวเจ๊นี่ก็เลยหวังว่าจะชิดด้านซ้าย
มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะอายุมากหน่อยขับรถมาเลย
และหลังจากนั้นออกขวาแล้วก็ไปอยู่ด้านหน้าเธอ
ถอยปูมชนรถเธอแบบนี้เลย

เรื่องเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้คุณผู้ชมดูคลิปหน่อยค่ะ
เอาเอาเอา
ถอยชนเฉยอะ

เก็บผมหลบ
บุ๋มมันถอยชน

หนูไม่เกี่ยวหนูมาหาเจ๊หนู
ไอ้เรียกประกันมา ลุงไม่เกี่ยวนะเนี่ย

ไม่เกี่ยวไม่กลับไปไง หนูไม่ได้จะทำหนูไม่ทำ

กัดมา

ผู้หญิงเสื้อสีขาวเจ้าของรถที่ถูกชน
เธอไปยืนขวางเอาไว้เพื่อจะ

ถ้าเธอหลบไม่ทันล่ะ เออ

เธอเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์

มันเป็นงานลักษณะของขายของ

ซึ่งเธอเรียกว่าเจ้เห็นรถเจ

นัดไปไหนกันต่อก็เลยชิดซ้ายทั้ง
สองคันเพื่อที่จะถามถ่ายกันซิจะไปไหน

พอชะลอปุ๊บนะคะเลยไปที่ด้านหน้าสุดเลย
แล้วก็พุ่งถอยมาชนรถเธอดังตู้มตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นแหละเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนแรกนะตัวเธอเนี่ยพูดไปด้วย
ว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอเธอทราบมาเบื้องต้น
ว่าเจ้เนี่ยไปมีเรื่องกับลูกสาวของคนขับรถสี่ประตูเนี่ย
เธอก็พยายามออกตัวหนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยว
รู้จักกันเฉยเลยแวะมาทักไม่ได้รู้เรื่อง
พยายามตะโกนบอกแต่คุณลุงท่านเนี้ยคุณลุงสี่ประตูเนี่ย
ไม่ยอมฟังเลยแล้วก็ถอยมาชนเธอบอกว่าพยายามเอาตัวขวาง
แล้วคิดว่าเขาจะไม่ถอยมาชนเอาตัวเองเข้าขวาง
แต่สุดท้ายแล้วก็ถอยมาชนจริงนะคะ
พอลงมาจากรถค่ะเรียกประกันโวยวาย
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นนายกน้อย นายกน้อยนะคะ
คำว่านายกน้อยแถวนู่นต่างอำเภอต่างจังหวัด
เขาเป็นลักษณะของนายกอบต.
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบกันว่าคนใหญ่คนโตเนี่ย
หมายถึงคนที่มีอำนาจเขาทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ทำตัวแบบนี้ได้ด้วยเหรออันนี้เขาพูดของเขานะ
สิ่งที่เขาเขียนนะเขาบอกว่าทำตัวแบบไม่มีเหตุผล
ไม่ฟังอะไรเลยดีนะที่มีคนรู้จักถ่ายคลิปเอาไว้พอดี
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ตามมาอีกนะ
กลุ่มแฟนนุ่มของผู้หญิงเสื้อขาวที่ถูกถอยชนเนี่ย
ไปรุมทำร้ายนายกน้อยคนนี้ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราต้องตรวจสอบแต่อย่างแรกเลยต้องตรวจสอบก่อนว่า
สรุปแล้วผู้ชายคนที่ถอยรถมาชนเนี่ยเขาเป็นนายกอบตจริงหรือเปล่า
ตรวจสอบเบื้องต้นได้ข้อมูลแบบนี้นะคะ เป็นแต่เป็นอดีต
อดีตนายกอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองส่วนสาเหตุมาจากลูกสาว
ถูกกลุ่มคู่กรณีท้าทายในเฟซบุ๊กก็คือกลุ่มเจ้เนี่ย
หลังจากนั้นมาเจอกันกลางทาง คนเป็นพ่อก็ต้องปกป้องลูก
ก็เลยถอยรถลงมาชนโดยคิดว่ารถของผู้หญิงคนนี้เป็นรถคู่กรณีของลูกสาว
แต่จริงแล้วไม่ใช่คู่กรณีของลูกสาวเรื่องนี้จะจบอย่างไรเดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคะ
แต่หนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือผู้ชายคนนี้ที่เป็นอดีตนายกอบตในจังหวัดระยอง
ต้องออกมานะออกมาพูดข้อที่จริงหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะ
เพราะมันมีประเด็นเรื่องที่ว่าถูกรุมทำร้ายหลังจากนี้ไปอีก
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าข้อมูลที่ออกมาสองเรื่องราวสองฝั่งตรงกันไม่ตรงกันยังไงบ้าง